ตอนนี้กี่เดือนแล้ว

ก็ อาทิตย์นี้ดีขึ้นค่ะ
ก็จะครบสิบหกวีคแล้ว
ได้ว่า นึกว่าจะหายแพ้ตั้งแต่แบบ

เพราะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่าสิบสองสิบสองวีก็จะดีขึ้นใช่ไหม
คือหนูอะท้องว่างไม่ได้เลย
คือถ้าท้องว่างปุ๊บจะแบบอาเจียนนะคะ
มันจะรู้สึกว่ามันอยากอาเจียนแต่ทานข้าวได้นะ แต่ท้องว่างไม่ได้
แล้วก็มันมีอยู่วีคนึงที่ที่ป่วยแบบบ้านหมุนนะคะ
อยู่ดีก็แบบ เอาหัวขึ้นมาจากแบบพนักพิงไม่ได้เลยอะ แพ้ท้อง
คือคือนั่งอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้หัวพอขยับปุ๊บมันแบบเวียนหัว
แล้วก็อาเจียนตลอดอันนั้นคือไปแอดมิตรให้น้ำเกลือ
แล้วก็หมอให้วิตามินโปรแตสเซียมอะไรอย่างนี้
มันเหมือนกับมันเป็นช่วงที่แบบน้องกำลังแบบ
เริ่มไม่มีถุงอาหารของตัวเองแล้วเริ่มมาจากแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยสารอาหารอะไรหลายอย่างมันอาจจะแบบไม่ถึงอะ
ก็เลยวีคไปวีคนั้นก็เลยไปอยู่โรงพยาบาลมาค่ะ ใช่ อ๋อเหรอื อม
ก็เลยหยุดไปช่วงนึงเลยแบบไปไม่ไหวจริง

เอาหัวขึ้นมาจากโซฟากับพนักพิงไม่ได้เลยอะ

เพราะตอนแรกเพื่อนเมย์ไม่เคยมีใครแพ้เลย

บ้านพี่บอลก็ไม่มีใครแพ้แบบทุกคนก็ดูปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจว่า
ท้องก็คงแบบปกติละมั้งก็เหมือนคนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบเราไม่ปกติ
ด้วยความที่ความดันต่ำอยู่แล้วด้วยค่ะหมายถึงก่อนก่อนที่จะมีน้องก็ความดันต่ำอะไรเงี้ย
ยังไงก็ขอให้เมเมจ๋าอยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมจ๊ะในครบรอบเจ็ดปีเข้าสู่ปีที่แปดน้อง
ขอบคุณทุกคนมากนะคะแฟนๆรายการอยู่ด้วยกันมายาวนานมากทีเดียวเจ็ดปีเ
เต็มกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่แปดก็ ขอให้ติดตามแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อาทิตย์หน้าก็น่าจะดีขึ้นน่าจะได้กลับมาเริ่มไปอ่านข่าวแล้วค่ะ อืมน้องมา
ก็หลายคนก็รอรถเมย์อยู่ช่วงนี้
ทุกคนถามหาพี่เมย์ทุกวันเลย แต่ก็โอเคไหม
อยู่ตั้งแต่ยังไม่มีแฟนจนแบบว่ามีสามีจนมีลูกอะเม

น่ะ จริงอยู่ด้วยกันตั้งแต่ยังไม่แต่งงานจนแต่งงานจนมีลูกแล้วค่ะ
จริง อยู่ด้วยกันตั้งแต่มายูคลอดเนอะรายการนี้มายูกี่ขวบแล้วนี่
มามาอยู่แปดขวบพอดี ก็เท่ากับ
แต่มายูจะแปดขวบตอนตอนพฤศจิกาพฤศจิกาอันนี้เดือนอะไรเนี่ย
กรกฎา อ๋อกรกฎาสิงหากัญญาอีกสี่เดือนมายูก็เกิด ดูดิ
หลังจากที่ขึ้น อายุเท่ามาอยู่ จริง

ตอนนั้นมายูก็มาวิ่งเล่นอยู่เลย

ไปด้วยกันนะคะ เราแก่ไปด้วยกันเนอะ
เราโตไปด้วยกันดีกว่า จริง จนวันนี้แบบพิธีกรมีลูกแล้วอะ อืม เหมือนเดิม

เหมือนเดิมเลยเนอะผัวเยอะเหมือนเดิม

ปีเข้าไปแล้วนะฮะยังไงโอเคเมจ๋า

ก็จะเกิดขึ้นมา

หลายคนส่งกำลังใจไปให้รถเมย์เนาะ ค่ะพี่เมย์ หาย ไวๆนะคะ โอ เครถ เมย์ นะคะ
โอเค Happy Birthday ข่าว ใส่ไข่ด้วยนะครับ นี่เป็นหนึ่งในข่าวใส่ไข่ด้วยก็ต้อง Happy Birthday เนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา